เรื่องของบิ๊กโจ๊กรวมถึงลูกน้องนายตำรวจ
จริงเมื่อวานนี้พอมีการแถลงข่าวช่วงประมาณสายๆเที่ยงๆ

แต่พอมาช่วงเย็นเมื่อวานนี้ฟอลโลจะไปจับอยู่ที่ลูกน้องของบิ๊กโจ๊ก
มายืนอยู่ด้านหลังแล้วก็แถลงข่าวค่ะ

ใช่ทีนี้ลูกน้องแต่ละคนเนี่ยยังไงบ้างล่ะ

ที่บอกว่าอะไรนะบิ๊กโจ๊กเอาตังค์ไปให้ใช่ไหม
แล้วให้เอาเงินนี้ไปเมเนสค่าใช้จ่ายต่าง
ปรากฏว่าเงินนี้มันเกี่ยวข้องกับการเอาเงินไปหมุน
แบบผิดกฎหมายไหมเอาเงินไปหมุนในวงพนันไหม
เดี๋ยวต้องฟังค่ะเพราะว่าวันนี้เราจะมีเสียง
ของทางพลตำรวจโทคริสให้ฟังด้วย
รวมถึงความสัมพันธ์ระหว่างพันธุ์ตำรวจเอกภาคภูมิกับมินนี่

นี่ค่ะเมื่อวานนี้พันธุ์ตำรวจเอกภาคภูมิพิสมัย
รองผู้บังคับการกองบังคับการสนับสนุนทางเทคโนโลยีภาคสี่
ยอมรับบอกผมผิดเอง
รู้จักกับมินนี่ผ่านทางแม่ของมินนี่
ตอนที่ผมเป็นผู้กำกับสพเมืองเลยตอนนั้นปีหกสาม

ปีกับปีหกสี่หกห้าค่ะ

สนิทกันพอสมควรก็เหมือนภาพที่ปรากฏในโลกโซเชียลนี่
อย่างภาพนี้นั่งอยู่เอามือวางบนตัก
มีภาพแบบอกคอ มีภาพหอมแก้ม ครับ
นี่แหละค่ะแสดงถึงความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดสนิทสนมกัน
แต่ผมไม่รู้นะว่าเขาทำธุรกิจอะไร
และผมเองก็ไม่เกี่ยวข้องกับเว็บพนันด้วย
ตัวผมเนี่ยไม่เกี่ยวกับบัญชีม้าผมมีอยู่แค่บัญชีเดียว

ที่ทำให้บิ๊กโจ๊กแล้วก็เพื่อนร่วมงานและครอบครัวต้องมาเดือดร้อน

ว่าได้ติดต่อมินนี่หลังจากเกิดเรื่องไหม
ไม่มีเขายังไม่ได้คุยกันเลยครับตั้งแต่เขาถูกจับก็ไม่ได้คุยกันเลย
หลังจากคุยกันเมื่อไหร่อะคะ ตั้งแต่เขา
ถูกจับเขาถูกจับเขาก็โทรหาผมครั้งเดียวนะเป็นต้นเหตุเลย

โทรหาว่าถูกจับผมก็บอกว่าที่ไหนจับก็ไปไปประกันตัว

การประกันตัวเพราะว่ารู้จักสนิทสนมกับตำรวจเนี้ยค่ะ

เพราะว่าผมไม่ติดต่อใครให้เขาหานะครับ
ประกันตัวมาอยู่ที่ศาลถูกครับเราไป
เราไปทำศาลไม่ได้หรอกมันอยู่ที่ศาล
ก็ไปถามภูมิกับโรงพักว่าผมได้โทรไปหาท่านไหม
นะครับเพราะ อำนาจประกัน เป็นของท่าน พี่หนึ่งรู้จักกับมินนี่มา
แล้วเมื่อวานรองภาคภูมิก็มีการให้สัมภาษณ์

แล้วก็ไม่ได้อยากให้เรื่องนี้ไม่อยากให้ภรรยารู้เรื่อง

เกี่ยวอะไรไหมคิดว่าเป็นประโยคของครูปรีชา ครับ

ก็คือพลตำรวจตรีนำเกียรติธีรโรจนพงศ์
ผู้บังคับการศูนย์ฝึกอบรมตำรวจกองบัญชาการตำรวจนครบาล
คนที่ไปจับกลุ่มตัวได้ที่แฟลต์ตำรวจอะค่ะคุณผู้ชม
ท่านบอกว่าไม่ได้วิตกกังวลไม่ได้เครียดอะไร
เพราะว่าเรื่องจริงก็คือเรื่องจริงความจริงก็คือความจริง
เรื่องข้อได้จริงต้องไปพิสูจน์ทราบกันต่อไปภายภาคหน้า
แล้วเดี๋ยววันหน้าจะทราบเองว่าข้อได้จริงเป็นยังไง
ทั้งเรื่องของการออกหมายจับตำรวจที่ใช้คำนำหน้าว่านายท่าน
ถ้าในระดับพลตำรวจตรีแล้วเนี่ยต้องรู้อยู่แก่ใจ
ว่าตำรวจคงจะไม่หลบหนีลองฟังท่านดูค่ะ ส่วนนี้มันก็เป็นข้อเท็จจริงนะครับที่จะต้อง เอามาพิสูจน์ทราบกันต่อไปในภายภาคหน้าในส่วนส่วนของความวิตกกังวลนะผมก็ไม่ได้วิตกกังวลนะครับเพราะเรื่องจริงคือเรื่องจริงนะครับตรงส่วนนี้นะครับความ
จริงก็คือความจริงครับ แล้วเดี๋ยววันหน้าเราจะทราบว่าเรื่องจริงเป็นอย่างไร เรามองว่ามันเหมือนถูกกลั่นแกล้งไหมคะ อันนี้ผมไม่ทราบว่าข้อที่จริงเขามีมากน้อยเพียงไหน อีกคนนึงบ้างค่ะคือรองคริสนั่นเอง
พันตำรวจโทคริสปริยเกตรองผู้กำกับการสภ.สำโรงเหนือ
ต้องถามแหละเพราะว่าจริงเมื่อวานนะ
ก่อนที่จะมาตอนที่จะก่อนแถลงตอนห้าโมงค่ะ
พอรองคริสมาถึงแล้วเนี่ยนักข่าวรุมเลยนะ
รุมแบบกรูเข้าไปหาแล้วก็ถาม
หลายคำถามที่ยิงไปเนี่ยท่านไม่ตอบนะคะ
ยิ้มอย่างเดียวแล้วเดี๋ยวลองฟังหน่อยว่า
ตอนที่ตอบเนี่ยท่านชี้แจงว่ายังไงลองฟังค่ะ

เพราะว่ามันจะอยู่ในการสู้คดีนะครับผม

นี่ไงตอนแรกก่อนจะมาแถลงเนี่ยรองคริสไม่ตอบนะ
แต่พอหลังแถลงแล้วนักข่าวถามอะไรไป
ตอบแต่ว่าไม่ได้ตอบแบบทั้งหมดนะคะ

เอ๊ะส่วนเรื่องที่บิ๊กโจ๊กให้บริหารจัดการเงินล่ะคะ
ตรงนี้เนี่ยทางรองคริสยืนยันบอกว่า

แล้วพอนักข่าวถามว่าติดพนันไหม
คริสก็บอกว่าผมไม่เล่นการพนันทุกอย่าง
อันนี้ผมมอบให้กับทนายหมดแล้วนะคะ
ค่ะ ต่อกันเลยแล้วกันนะคะคุณผู้ชมค่ะ

แต่เดี๋ยวไปดูหน่อยว่าความดุเดือดของเมื่อวานเนี่ย
ที่เรียกกันว่าสื่อจะพาดหัวกันว่า
นี่เปิดหน้าท้าชนเลยหรือเปล่า
เพราะว่าทุกคนมายืนเรียงกันเลยด้านหลังของบิ๊กโจ๊ก
แล้วก็พูดให้สัมภาษณ์กับสื่อแบบนี้

ซึ่งแน่นอนก็ถูกวางตัวให้เป็นทีมกฎหมาย
ของทางด้านฝั่งของทีมบิ๊กโจ๊กแล้วนะคะ
ทางทนายอนัญชัยเนี่ยก็มีการออกมาพูดในหลายเรื่อง
ทนายอนัญชัยบอกว่าตอนนี้เนี่ยทีมของทางด้านของทนายเนี่ย
จะดำเนินคดีทั้งทางแพ่งและอาญา
แล้วก็จะมีเรื่องของสารปกครองให้ดูเรื่องนี้เป็นเรื่อง
แล้วก็มองว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่มากด้วยนะคะ
สนใจอย่างเดียวคือเรื่องความถูกหรือความผิดเท่านั้น
มีการถามตำรวจทั้งแปดนายไปเรียบร้อยแล้ว
ทุกคนเองก็ยืนยันว่าพวกเขาไม่ผิด
วันนี้สิ่งที่เปิดเผยต่อสาธารณะ
มันมีหลายอย่างที่เป็นข้อมูลลับทางราชการ
แต่มีการเอามาเปิดเผยหลายอย่าง
ที่ทางด้านทนายอนัญชัยบอกว่าเรื่องที่สำคัญก็คือ
ถ้าไม่ผิดเนี่ยก็คือให้ว่ากันไปตามกฎหมาย
แล้วเรื่องที่กล่าวหาว่ามินนี่เป็นเจ้าแม่พนันออนไลน์
ถามว่ารู้เรื่องตำรวจตำรวจรู้หรือไม่รู้
ถามว่าหากไม่รู้แล้วเกิดเขาได้เงินมา
คนที่รับเงินใหม่เกิดเอาไปซื้อของไปจับจ่ายไปให้พ่อค้าแม่ค้า
อันนี้ตำรวจต้องไปหาพ่อค้าแม่ค้าด้วยหรือเปล่า
ซึ่งทนายอนัญชัยบอกว่าอันนี้มันก็ไม่ใช่
ฉะนั้นหลายสิ่งหลายอย่างที่เปิดเผยออกมา

อันนี้เดี๋ยวอาจจะมีการเอาผิดได้นะคะ
ว่าไปเปิดเผยให้กับสื่อมวลชนได้อย่างไร

ให้ชุดพนักงานสอบสวนเนี่ยเตรียมตัวไว้ได้เลย
ส่วนอีกเรื่องหนึ่งอย่างที่บอกนะคะว่า
จะมีการเช็คบินย้อนหลังหรือไม่
ทนายอนัญชัยบอกว่างานนี้ผมบอกนะว่า
ไม่มีมวยล้มต้มคนดูแน่นอน

ผมก็เลยอยากจะบอก ตำรวจสอทด้วยความเคารพอย่างสูงนะ
ทำในสิ่งที่ถูกต้อง อย่าทำในสิ่งที่ถูกใจ
เมื่อไหร่คุณนำสิ่งที่ถูกใจและไม่ถูกต้องอะ
แล้วคุณจะรู้ว่านรกมีจริงนะครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมไม่มีผู้เล่นนะครับ

ผมบอกว่ายังไงก็สื่อมวลชนก็อยากได้ภาพนี้

ผมจะนำความจริงให้ปรากฏ
ถ้าน้องคนไหนผิดเขาก็ต้องยอมรับผิด
แต่ถ้าน้องคนไหนไม่ผิดเราก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับเขา

อะไรจะเกิดขึ้นนะครับดูว่าอะไรจะเกิดขึ้น
กับวงการศรีกากี ดูแล้วกันไม่มี
นี่แหละค่ะพอประโยคนี้ปุ๊บ
นักข่าวนี้ก็โอ้โหหูตาผึ่งกันเลยนะคะ
ซึ่งทางด้านของทนายอนัญชัยก็ยังบอกแบบนี้

แล้วบอกเลยว่าคดีของบิ๊กโจ๊กไม่ได้หมูอย่างที่คิด
เพราะตอนนี้จะไม่ใช่โจ๊กหวานเจี๊ยบแล้วนะ

ยืนยันว่างานนี้มีเอาคืนแน่นอน
แต่จะเป็นใครเดี๋ยวจะบอกให้รู้เป็นระยะ

สะเทือนวงการศรีกากีแน่นอน